คุณผู้ชมคะงานเข้าอีกแล้วสำหรับลำไยไห
ทองคำปีที่แล้วเนี่ยก็มีดราม่าปะปะไปแต่ปี
นี้เจอดราม่าเข้าอย่างจังนะคะคือเมื่อคืนนี้น้อง
ลำไยเนี่ยเขามีการโชว์ตัวที่อำเภอสำรง
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะแต่พอถึงเวลากลับไร้เงานักร้อง
ทำเอาเหล่าแฟนคลับกว่า สามพัน คนที่ไปรอชม
เกิดความไม่พอใจทำลายข้าวของภายในงานเสียหายเลยนะคะ
พังเวทีอะพลอย พังเลยคุณพร้อมกับเรียกร้องขอค่าตัวคืน
บันเทิงไทยรัฐต่อสายตรงไปยังประจักรชัยหายทองคำ
จัดการค่ายนะคะแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องสาว
ซึ่งคุณประจักรชัยเปิดเผยว่าลำไยเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะเบี้ยวคอนเสิร์ต
แต่เกิดจากทางผู้จัดงานไม่ได้วางค่ามัดจำเอาไว้
เพราะที่ผ่านมาเคยโดนเบี้ยวค่าตัวมาแล้วหลายครั้ง
ซึ่งก่อนวันงานก็ได้พยายามติดต่อทวงถามไปทางผู้จัดงานก็เงียบหาย
จึงทำให้คณะของเขาไม่กล้าเดินทางไปแสดง
คือถ้าขนไปเนี่ยแล้วไม่ได้เงินเนี่ยเขาก็ไม่กล้าไป
อกจากนี้นักร้องสาวยังได้ส่งคลิปฝากขอโทษแฟนคลับที่มารอเกอร์
พร้อมกับอัปเดตคิวงานที่จะไปแสดงใหม่ผ่านบันเทิงไทยรัฐมาอีกด้วยค่ะ

ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ จากแฟนเพลงที่ส่งมาให้น้องลำไยนะคะ ใน งานของคุณยายนะคะ
แล้วก็เรื่องของวันที่เจ็ดที่มีประเด็นกันที่อุบลนะคะอำเภอสำโรงนะคะ ตอนนี้ ได้รับการแก้ไขแล้วนะคะ
ทางผู้จัดแล้วก็ทางในอำเภอนะคะ ได้ ว่าจ้างวันที่คิวที่ สิบหก เดือนนี้นะคะ เวลาสองทุ่มนะคะ
จ้างไปให้พี่น้องชาวสำโรงนะคะ ดูฟรีนะคะ เป็นการชดเชยวันที่ เจ็ด ที่ผ่านมานะคะ ที่มีการผิดพลาดกันอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ
เจอกันวันที่ สิบหก นี้นะคะ
สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับก็ไปดูกันได้นะคะวันที่สิบหกมกราคมนี้เขาแก้ไขให้แล้วนะคะ
ที่ได้สูญเสียคุณยายอันเป็นที่รักไปเมื่อคืนนี้นะคะ
โดยจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาสามคืน
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ สิบหก มกราคมนี้นะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องลำไยมาณโอกาสนี้ด้วย
ขนาดว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งเจอกับความสูญเสีย